ช่วงนี้บ้านไหนใครที่ไหนก็ไม่สามารถไปเที่ยวกันได้

มาถามหาความสุขที่เคยเจอกันนั่นเองนะคะ
เขาก็โพสต์รูปเก่าเหมือนกัน

บอกว่าจริงในช่วงเวลานี้นะคะเขาเองรวมไปถึงพี่เวีย
แล้วก็ชาวแก๊งเพื่อนเนี่ยอาจจะต้องแพ็คกระเป๋าเดินทางท่องเที่ยวกันอยู่นั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะรูปเก่าที่เบลล่าเคยไปเที่ยวไอซ์แลนด์นะคะ
แคปชั่นอย่างที่บอกไปว่าเราต้องอยู่สนามบินแล้วนะตอนนี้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
คงต้องจัดทริปหวานให้เบลล่าซะหน่อยแล้วล่ะค่ะ
แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปจัดทริปนะพี่เวีย
เมื่อวานเนี่ยพี่เวียเขาโพสต์ภาพตัวเอง

มีหนวดแล้วก็อะไรก็หย่อนคล้อยไปตามการเวลา

หลายคนแซวอยู่ว่าเอ๊ะสงสัยลุคนี้ไม่ถูกใจเบลล่าแน่เลย